คำว่าปิดประเทศหรือปิดพื้นที่หรือปิดจังหวัด
อันนั้นก็คือปิดซิลนั่นคือคำว่าปิด
เพราะฉะนั้นที่ทำกันปัจจุบันเนี่ยผมไม่เรียกว่าปิด
การสกัดกั้นคนเข้าออกมีการตรวจตาท่ารถท่าเรือ

ถ้าใช้คำว่าปิดประเทศเดี๋ยวมันวุ่นวายไปหมด
ปิดจังหวัดเนี่ยถ้าปิดจังหวัดคือคนเข้าออกไม่ได้
รถลาเข้าไม่ได้ มันจะเหมือนอู้หันเนี่ยเขาเรียกปิดปิดเมือง
ทุกอย่างเข้าไปได้แล้วท่านจะอยู่กันไหวไหมตอนนี้

ถ้าถึงขนาดนั้นผมก็ต้องปิด ปิดอย่างที่ว่าเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะแน่นอนว่าเรายังติดตามกันรายวันนะคะ
ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่ารายการนี้จะต้องจะต้องเป็นเหมือนรายวัน
ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าสถานการณ์นี้ก็รุนแรงขึ้นเรื่อยนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้น่าตกใจนะคะคุณผู้ชม
คือสถานการณ์ที่รุนแรงขึ้นเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วมาเป็นเดือนนะคะ
เพียงแต่ว่าเมื่อตัวเลขมันเปลี่ยนหน่วยจากหลักสิบมาเป็นหลักร้อย
แล้วก็วันหนึ่งจากปกติแถลงแล้วเป็นหลักสิบแล้วก็เป็นหลักเอ๊ะหลายสิบแล้วเนี่ยนะคะ
คือมันเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นเรื่อยนะคะ
เพราะว่าเราค่อยทะยานขึ้นในแง่ของการติดเชื้อ

แล้วก็เรายังไม่ได้อยู่จุดสูงสุดของสถานการณ์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นได้ในประเทศไทยนะคะ
สถานการณ์ล่าสุดที่มีตัวเลขแถลงออกมาของวันนี้นะคะ
มีผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นทั้งหมดหกสิบคนด้วยกันนะคะ
แล้วก็อย่างที่เราพอจะทราบได้นะคะ
คุณผู้ชมว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละจุดที่มีการรวมตัวกันยกตัวอย่างเช่น
สนามมวยนะคะหรือว่ากลุ่มที่ไปสถานบันเทิงนะคะ
หรือแม้กระทั่งคนที่กลับจากการประกอบพิธีทางศาสนาเนี่ยนะคะ
ก็เป็นสามจุดนะคะที่น่าสนใจในการสอบสวนโรค
แล้วก็ค่อยสืบหาว่าจะมีใครที่ได้รับเชื้อเพิ่มเติมติดต่อกันหรือเปล่า
อันนี้เป็นสามจุดหลักนะคะที่ณตอนนี้คิดว่าคงตามรายวัน
เหนือจากนี้ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นตัวเลขนะคะ

เวลาเราเห็นตัวเลขกลางที่สาธารณสุขแถลงแล้วเนี่ย
มันก็จะมีข่าวของแต่ละจังหวัดนะคะว่า
จังหวัดนี้มีกี่คนจังหวัดนั้นมีกี่คน
คืออันนี้ตัวเลขเดี๋ยวเราจะถามในรายการอีกรอบนะคะว่า

แถลงกลางคือในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หรือว่าหลังจากแถลงของสาธารณสุขแล้วเนี่ย

ก่อนจะมาบรรจบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ
ตัวเลขนั้นเป็นตัวเลขที่ได้เพิ่มเข้ามาแล้วหรือยัง
นอกเหนือจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ วันนี้มีการแถลงอยู่โอ้เยอะเยอะเยอะทีเดียวนะคะที่ฉันก็ตามแถลงแทบไม่ทันนะคะเพราะว่ามันมีบางส่วนที่จังหวะมันเหลื่อมกันด้วยนะคะการแถลงที่ออกมาในวันนี้วันนี้คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า ตอนที่นายกรัฐมนตรีนะคะ
นั่งแถลงร่วมกันกับรัฐมนตรีสาธารณสุข
แล้วก็อาจารย์หมอนะคะที่เคยเป็นทั้งรัฐมนตรี
เคยเป็นทั้งประหลัดนะคะเคยเป็นทั้งอธิบดีเนี่ย
ก็เป็นการเพิ่มระดมความคิดเข้ามา
เพื่อช่วยกันประเมินสถานการณ์
แล้วก็วางแผนร่วมกันว่าจะรับมืออย่างไรต่อไป
และก็ยังไม่มีการประกาศเพิ่มระยะใดทั้งสิ้นนะคะ
ยังอยู่ระยะสองตามการนิยามของประเทศไทย
สายแรกในรายการของเราวันนี้นะคะ

เราคุยกับรองศาสตราจารย์พิเศษในแพทย์ทวี

อาจารย์เป็นผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
เป็นที่ปรึกษากรมการแพทย์แล้วก็กรมควบคุมโรคด้วยนะคะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะ
อาจารย์ทวีค่ะวันนี้ตอนที่มีการแถลงข่าวกันเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นที่มีนายกนะคะมีรัฐมนตรีอนุทิน
แล้วก็มีอาจารย์หมออีกหลายท่านเลยที่เคยนั่งทั้งเป็นรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วย
เคยนั่งประหลัดเคยนั่งอธิบดีเนี่ยนะคะ
อันนี้เป็นสัญญาณว่าสถานการณ์มันมันเกินกว่าที่คาดการณ์หรือเปล่าคะ
ถึงจำเป็นต้องเพิ่มบุคลากรอาวุโส
วันนี้ก็คงจะเป็นเป็น เป็นนิมิตหมายที่ดี
ที่ท่านเบอร์หนึ่งของประเทศเนี่ยท่านก็มา ให้ ให้คำแนะนำ
แล้วก็ให้จริงแล้วท่านบอกเองนะฮะ
ท่านบอกว่าท่านมาให้กำลังใจ

นะครับก็เพื่อจุดหมายปลายทางเดียวกัน
ก็คือทำให้ทุกคนเนี่ยปลอดโรคปลอดภัย
แล้วก็วันนี้เราก็จะเห็นว่ามีพร้อมหน้าพร้อมตา
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เรามีทั้ง ท่านเจ้าคุณทั้งหลายนะครับ
ที่มีแก่พรรษาทั้งหลายนะฮะ มามารวมตัวกันเนี่ยนะฮะ ค่ะค่ะ
เป็นการสร้างความมั่นใจให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
อาจารย์วันนี้ที่มีการแถลงข่าวเนี่ยนะคะก็มีอยู่หลายเรื่องทีเดียว
ถ้าที่ฉันลองขมวดประเด็นหลักเนี่ยนะคะ
คือเหมือนวงแถลงที่มีนายกแล้วก็รัฐมนตรีเนี่ย
เหมือนพยายามจะสื่อสารว่าอยากจะให้สื่อมวลชน
สื่อสารไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็ขอความร่วมมือกับประชาชน
คือตอนนี้ข้อกังวลของทีมที่วางแผนอยู่ค่ะอาจารย์
สาธารณสุขกังวลเรื่องของการให้ข้อมูล
แล้วก็การที่ประชาชนไม่กักตัวหรือว่าหรือว่าต้องการจะสื่อสารอะไรเป็นหลักคะ
นั่นเป็นส่วนส่วนหนึ่งนะครับที่จะพยายามที่จะสื่อสื่อสาร
แต่วันนี้ท่านมาเนี่ยท่านก็ได้หยิบประเด็นบางอย่างนะครับว่า
บางจังหวัดเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำตามที่ท่านได้ให้ คำสั่งออกไปนะฮะ
ท่านจะเห็นว่าบางจังหวัดยังมีการจัดคอนเสิร์ตนะครับ
แล้วก็หลายแห่งก็ยังมีผับที่เปิดกันคนกันเป็นสิบเป็นร้อยอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นท่านก็มาย้ำอีกทีนะครับ

เรื่องเกี่ยวกับการที่จะควบคุมสถานบริการต่างเนี่ย
ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะฮะซึ่งอันนี้
ท่านก็ได้มอบหมายให้เป็นอำนาจของจังหวัดอยู่แล้ว
ค่ะ อาจารย์ค่ะ
คือในส่วนตัวเนี่ยดิฉันไม่ได้สนใจแล้วว่าจะประกาศเป็นระยะที่เท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าเนื้องานที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ย
คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะแม้กระทั่งถามท่านรองอธิบดีนะคะธนรักษ์ค่ะคุณหมอแก้วนะคะ
ก็คือบอกว่าคือพยายามจะย้ำกับประชาชนว่าอย่าเพิ่งรีบ

เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเพิ่มงานให้กับหมอพยาบาลที่ต้องตรวจคนที่หนักจริง
ทีนี้ตอนแรกที่กำหนดเอาไว้ของกรมควบคุมโรค
คือคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ
มาจากพื้นที่ใกล้ชิดกับคนที่มาจากพื้นที่ระบาด
ตัวเองอยู่ใกล้ชิดผู้ป่วยที่ยืนยันแล้วหรือสงสัยว่าติดเชื้อ
แล้วก็บวกกันกับอาการที่มีระบุเอาไว้ในลักษณะคล้ายหวัด
พอครบสองลักษณะนี้แล้วค่อยไปตรวจ
แต่คำถามก็คือว่าณตอนนี้ค่ะอาจารย์
คือในส่วนของกลุ่มข้อแรกเนี่ย
คือเรื่องของการเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยมันเริ่มจะไม่ต้องใช้ประกอบแล้วไหมคะ
เพราะเราเห็นการติดเชื้อระหว่างคนไทยในคนไทยด้วยกันแล้ว
คือณตอนนี้เราพึ่งแค่อาการอย่างเดียวแล้วไปตรวจเนี่ยได้แล้วไหมคะคุณหมอ
ครับคือคือยังไงก็ตามเนี่ยเรายังต้องมีเกณฑ์อยู่
ผมก็เคยย้ำเสมอแล้วนะว่าวันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย
ในประเทศไทยเนี่ยมีคนเป็นไข้หวัดเลยนะฮะมีไข้บวกหวัด
เหมือนอย่างที่เข้าเกณฑ์ที่จะตรวจนะประมาณวันละสองแสนคนค่ะ
ซึ่งเราตรวจไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นยังต้องมีเกณฑ์บางอย่าง
ซึ่งเป็นตัวนำร่องนะครับเช่นคุณมีประวัติว่าไปสัมผัสกับกลุ่มที่สนามมวย
คุณมีประวัติสัมผัสกับกลุ่มที่ที่อยู่ที่ผับบาร์
อันนี้ก็เป็นเป็นตัวนำตัวนำร่องเข้าไปสู่การ ตรวจ
จากนี้ต่อไปเราคงจะไม่ไม่ถามแล้วว่าคุณสัมผัสกับคนจีนหรือเปล่า
อันนั้นมันผ่านไปแล้วเหตุการณ์อย่างนั้นมันผ่านไปหมดแล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนเกณฑ์แล้วก็เกณฑ์อันนี้นะครับ
ทางการแพทย์เนี่ยเมื่อวานนี้ตอนบ่ายเนี่ยเราก็มีการ มีการพินิจพิจารณากันใหม่อีกรอบนึง
อะไรที่มันดีที่สุดแล้วเราทำงานไหวด้วยนะ
ถ้าเราตรวจหวัดหมดทุกคนเนี่ยเราอยากได้ไหม
ผมในฐานะทางการแพทย์ผมอยากได้แต่มันทำไม่ไหว

เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีเกณฑ์บางอย่างที่ไปตรวจจับให้ให้ง่ายที่สุด
แล้วก็ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยที่แล็บก็ทำไหวด้วยนะครับ ค่ะ

คือยังต้องมีสองลักษณะอยู่คืออาการเนี่ยประกอบแน่นะคะ
เปลี่ยนไปจากการสัมผัสกับผู้ป่วยหรือว่ากับชาวจีน
มันเปลี่ยนไปแล้วว่าเป็นคนไทยในกลุ่มที่สนามมวย
ในกลุ่มที่ไปนั่งกินดื่มกันที่สถานบริการ

ผู้ที่กลับมาจากประกอบพิธีทางศาสนาทางภาคใต้ด้วยไหมคะอาจารย์
ด้วยครับอันนั้นเป็นปัญหาของท้องถิ่นเลย

เพราะฉะนั้นในอนาคตอันใกล้เนี่ยนะครับ
เกณฑ์ที่มันเป็นเฉพาะเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ อ๋อของของ
ของจังหวัดไหนจังหวัดนั้นแถบใดแถบนั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ

เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยยังต้องมีลักษณะของการเป็นกลุ่มเสี่ยงสัมผัสอยู่
ก็คือสนามมวยแล้วก็กลุ่มที่ไปกินกินข้าวดื่มเครื่องดื่มกันเนี่ยนะคะ
แล้วก็ส่วนที่กลับจากการประกอบพิธีทางศาสนาด้วยใช่ไหมคะอาจารย์

เรากำลังเพิ่มเกณฑ์อีกอันหนึ่งนะครับ

สมมติที่ไม่มีประวัติอย่างที่เมื่อกี้บอก
ไม่ได้ไปสนามมวยไม่ได้แต่มีกลุ่มก้อนของการเป็นไข้หวัด

พร้อมกันเนี่ยนะห้าคนเจ็ดคนอย่างเงี้ยเราจะดึงเข้ามาอีกแล้วนะฮะ
ซึ่งมันในกลุ่มก้อนห้าคนเจ็ดคนที่พร้อมกันที่เป็นไข้หวัดเนี่ย
ไม่ได้ไปสนามมวยไม่ได้เป็นเกี่ยวข้องกับศาสนกิจ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับไปผับไปบาร์
อันนี้เราก็จะเริ่มตรวจแล้ว เพราะว่าเป้ามันเปลี่ยนไป
ซึ่งอันนี้จะทำให้การทำงานเนี่ยแล้วก็ยุ่งยากขึ้นพอสมควร
อาจารย์ค่ะที่บอกว่าเป็นกลุ่มก้อนมีอาการหวัดพร้อมกัน ห้าถึงสิบ คน
หมายถึงครอบครัวเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดเพื่อนที่ทำงาน

ใช่สมมติถ้าเผื่อที่ทำงานคุณเนี่ยนะฮะของของคุณมีสักยี่สิบคน
วันนี้มีเป็นไข้หวัดพร้อมๆกันเลยห้าคนเนี่ยอันนี้สงสัยละต้องตรวจละ อืม
อาจารย์แล้วเราจำเป็นต้องแยกก่อนไปตรวจไหมคะ
ว่าอันนี้มันคงไข้หวัดธรรมดาหรืออันนี้มันคงไข้หวัดใหญ่แล้วมั้ง
หรือว่าถ้ามีแล้วไปตรวจเลยไม่ต้องคิดแทนหมอคะ
คือถ้าเผื่อถ้าเผื่อมันเป็นไข้หวัดเราก็ไม่ค่อยกังวลกันใช่ไหมครับ
ที่เรากลัวเรากลัวเรากลัวเป็นโควิด
เพราะฉะนั้นไอ้กลุ่มก้อนนี้ต้องมีบางคนที่รีบไปตรวจดูซิว่ามันเป็นโควิดไหม
ว่าถ้าเผื่อห้าคนเจ็ดคนที่ป่วยเป็นไข้หวัดพร้อมกันเป็นกลุ่มก้อน
บังเอิญสองคนเนี่ยรีบไปตรวจ
พอตรวจออกมาเป็นโควิดหนึ่งคนเนี่ยเราชักสงสัยแล้วไอ้คนอื่นนี่ก็ก็น่าจะใช่ อ๋ออ๋อเข้าใจ

คือคนที่มีอาการของตัวเองเนี่ยนะคะแล้วไปตรวจ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเห็นว่าเพื่อนที่เรากินข้าวด้วยกันบ่อยทำงานใกล้กันแบบนี้
คือกลุ่มนั้นเนี่ยต้องรีบไปตรวจทุกคนถูกไหมคะ

เมื่อมีอาการ แต่ถ้าคนที่ไม่มีอาการแล้วไปกินข้าวด้วยกัน
คุณเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดละอันนี้
คุณต้องแยกตัวออกไปเลยหลังจากที่เราบอกว่าคนนี้คุณเป็นโควิด
คุณไม่มีอาการแต่คุณนั่งกินข้าวด้วยกัน

กำลังเป็นช่างกล้องทีวีเป็นตัวถัดไปอย่างนี้
อีกคนนึงเป็นอันนี้ไม่ได้เลยนะครับ
อันนี้กลุ่มนี้จะต้องหยุดงานก่อน

เพราะฉะนั้นเงื่อนไขจริงมีเหมือนเดิม
เพียงแต่ว่านิยามมาเปลี่ยนไปใช่ไหมคะอาจารย์
ครับมันกว้างขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย

ไม่ใช่คนที่ทำงานอยู่บริษัททัวร์แล้ว

ขายของให้กับคนจีนเนี่ยมันก็น้อยลงเกือบหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นมันก็เปลี่ยนเบนเป้ามาเป็นกลุ่มๆก้อนๆล่ะ

กลุ่มก้อนบางอย่างเนี่ยเราก็บอกได้
แต่บางอย่างนี่เราบอกไม่ได้
อาจจะเป็นบอกว่าเออกลุ่มก้อนนี้ทำงานเป็นไข้หวัดพร้อมกันเลย
ทำงานเป็นอยู่ทีวีสักช่องหนึ่งอย่างนี้
อันนี้ไม่ได้ละเราต้องเอามาตรวจ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอาจารย์อย่างอย่างที่เราย้ำกันก็คือว่า
ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
และ และสงสัยตัวเองหรือสงสัยเพื่อนข้างๆเนี่ยนะคะ
ว่าติดกันมาหรือเปล่าแต่แต่คนที่จะไปตรวจ
ยังไงต้องมีอาการก่อนถูกไหมคะแค่สงสัยไม่ได้
ต้องมีอาการเพราะถ้าไม่มีอาการไปตรวจก็ก็ไม่เจอถูกไหมคะอาจารย์
ถูกต้องครับคือต้องมีอาการ
ถ้าไม่มีอาการแล้วมาตรวจเนี่ยหมอตรวจเสร็จบอกว่า
หมอรับประกันว่าคุณไม่มีเชื้อนี้เนี่ย
หลังจากคุณเดินออกจากโรงพยาบาลไปสิบเมตรเรารับประกันได้แค่นี้
ไปที่ สิบเอ็ด เมตร คุณอาจจะติดคนที่ สิบเอ็ด เมตรก็ได้
เราไม่รับอากาศหนัก อืมแต่ทีนี้
เพราะฉะนั้นเรายังยังยืนยันว่าขณะนี้เนี่ย
เรายังอยากจะตรวจเนี่ยให้กับคนที่มีอาการ
และมีประวัติเข้าเกณฑ์
ขอพักแวบเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

เราจะเห็นการส่งเสียงของก็ในแวดวงคุณหมอด้วยกันนะคะ
ในวิธีการมองวิธีการแก้ปัญหา

มันมีตัวเอกสารของกรมควบคุมโรคที่ออกมาเป็นข่าว

ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อจะเป็นเท่าไหร่กันแน่

ทีนี้ไอ้ตัวนั้นเนี่ยมันออกมาก่อนที่เราจะมีภาวะ
เรื่องของการติดเชื้อที่สนามมวยนะคะ
ที่สถานบริการที่เขาไปกินดื่มกัน
แม้กระทั่งผู้ที่กลับมาจากพิธีทางศาสนา

หรือว่ามีการปรับตัวเลขการคาดการณ์นี้ด้วยหรือเปล่า
ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาหรือว่าจำนวนคน

ครับได้ครับยินดีครับ

ซึ่งเป็นเอกสารการคาดการณ์การระบาด
แล้วก็เตรียมตัวเข้าสู่ระยะที่สามของประเทศไทยนะคะ

ที่เป็นตารางที่นักข่าวจะใช้ถามคุณหมอหลายท่าน
ในกระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรค
ก็คือการคาดการณ์ตัวเลขสามตัวเลขนะคะ

ตัวเลขการระบาดที่อาจจะมีการติดเชื้อถึง สิบหกล้านเจ็ดแสน คนในระยะหนึ่งปี
นะคะตัวเลขที่สองคือว่าเราอาจจะไม่ไปขนาดนั้น
ย่อลงมาเนี่ยคาดการณ์ก็คืออาจจะติดเชื้อประมาณ เก้าจุดเก้า ล้านคนในระยะ สอง ปี
หรือถ้าเราเข้มงวดที่สุดแล้วเราไปไม่ถึงตรงนั้นจริงนะคะ
เราจะเตี้ยลงมาคนติดเชื้ออยู่ที่ประมาณสี่แสนคนในระยะเวลาสองปีนะคะ

แต่ทีนี้พอขาอาจารย์อาจารย์เพิ่มเติมอะไรก่อนไหมคะครับอ่า
คือหลังจากที่เอกสารตัวนั้นออกมาเนี่ย

ก็จะมีกรณีสนามมวยกรณีการนั่งสถานบริการ
แล้วก็รวมถึงที่กลับจากประกอบพิธีทางศาสนา
คาดการณ์เหล่านี้มันเปลี่ยนไปจากเดิมไหมคะอาจารย์
โอเคไม่ไม่ครับคือคือเราต้องเข้าใจนะฮะ

ว่าถ้ากราฟแรกเนี่ยนะที่สูงสิบกว่าล้านคนเนี่ย
คือเราไม่ทำอะไรเลยนะครับคือปล่อยไปตามบุญตามกรรมเลย
ซึ่งมีอยู่ประเทศหนึ่งพยายามจะทำอย่างนั้นนะครับ
เราคงเข้าใจนะมันอยู่ประเทศเออปล่อยไปเลย
แล้วก็ให้เขาติดเชื้อไปเขาจะได้มีภูมิธรรมชาติ

ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะฮะประเทศเขาก็มีพลเมืองเนี่ยใกล้เคียงกับประเทศเรานะ
จะมีอัตราจะมีการเสียชีวิตเนี่ยเป็นแสนคนนะฮะ ซึ่งซึ่งอย่างเงี้ย ค่ะ
ผมว่าในประเทศไทยเรารับไม่ได้ที่จะไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
โชว์เพื่อให้เห็นว่าพึงสังวรไว้ว่าถ้าไม่ทำอะไรมันจะเป็นอย่างนี้
เพราะฉะนั้นตัวเลขสิบกว่าล้านคนเนี่ยเพียงแต่เตือนไว้
แต่เป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่ทำอะไร เราก็จะมีทำอะไรบางอย่าง ใช่ค่ะ

ทางทางพวกเราเราพูดกันว่าเหมือนจอมปลวก
ปลวกอันแรกเนี่ยเหมือนหอไอเฟล อันที่สองเนี่ยเหมือนจอมปลวก ค่ะ
ก็จะมีคนติดเชื้อในปีสองปีประมาณเก้าล้านคน
อันนั้นคือทำแต่ทำไม่มาก นะครับ คือยังไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะหนักหนาสาหัสอะไรทั้งหลาย ค่ะ

นะฮะอันอันที่สามที่เป็นเส้นเป็นโผล่ขึ้นมาเป็นเป็นกองมูลนิดนิดนิดไปเรื่อยๆนะครับ

สิ่งที่เราอยากได้คืออย่างนี้ทำไมถึงว่าเราอยากได้เป็นอย่างนี้
เพราะเราอยากได้เพื่อให้ทรัพยากรของเรา
ซึ่งประเทศเราไม่ได้ร่ำรวยนะฮะประเทศร่ำรวยหลายแห่งยังมีปัญหาเลย
เราก็จะเอาทรัพยากรที่เราพอมีสามารถดูแลทำให้คนเนี่ย
กลุ่มที่คนไข้หนักเนี่ยสามารถมีอัตราการหายการรอดชีวิตเนี่ยได้สูง
กว่าที่เวลาเทโครมเข้ามาแล้วเราทำไม่ไหวเหมือนอย่างบางประเทศ
เพราะฉะนั้นตัวเลขคาดการณ์ยังไม่เปลี่ยนนะคะอาจารย์

แล้วก็นอกเหนือจากนี้ค่ะอาจารย์ตกลงแล้วเนี่ยนะตอนนี้ที่รัฐบาลค่อย
จริงแล้วเป็นอำนาจของจังหวัดซึ่งหลายจังหวัดประกาศของวันนี้แล้วด้วย
ในการประกาศปิดสถานที่ลักษณะก็คือหลักการคือ
ที่ที่คนจะมารวมกันเยอะไม่ว่าจะเป็นประจำหรือไม่ประจำ

คือณตอนนี้เนี่ยมาตรการที่ว่านี้มันทันเหรอคะอาจารย์
ว่าก็ว่าคือก็ฟังหมอท่านนั้นเห็นหมอท่านนี้เขียนอย่างนี้นะคะ
คือตกลงแล้วเรายังเข้มงวดกว่านี้ได้อีกไหมคะอาจารย์ทวี

คือคือเราจะเห็นว่าหลักการที่สำคัญคือปิดสถานที่

ถ้ามันปิดแล้วมันยังไม่ได้ผลมาปิดหลายสถานที่
ก่อนที่จะปิดเมืองปิดเมืองคือไม่ให้เมืองเคลื่อนไหวนะครับ

ทีนี้เร็วนี้เนี่ยมีบางเมืองเนี่ยที่บอกว่าปิดเลยนะฮะ เจ็บ

อันนี้ต้องเรียนให้ทราบว่าอันนี้มันไม่ใช่ปิดเมือง
เพราะถ้าปิดเมืองคือคนต้องเข้าออกไม่ได้นะครับ
ไม่ให้เคลื่อนไหวเลยนะครับแล้วก็อยู่บ้านหมดเลย
อันนั้นเนี่ยเพียงแต่เข้มงวดในการตรวจคนเข้าออกในเมืองนั้น
นั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ดีมีการเข้มงวดมากขึ้น

ยังเป็นความเข้าใจที่แตกต่างกันเล็กน้อย
เพราะฉะนั้นมันมีอยู่สามอย่าง
คือปิดสถานที่หลายสถานที่แล้วยังไม่อยู่ก็ต้องปิดเมือง
ถ้าปิดเมืองเสร็จปิดประเทศโหประเทศนี้เรื่องใหญ่นะครับ
เราคงเห็นประเทศข้างบ้านเราเนี่ย
จะเห็นว่ารถติดกันตามตามกันเพราะเขาต้องรีบหนีฮะ
ไม่งั้นเขาจะถูกขังอยู่ในประเทศนั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าขณะนี้เนี่ย
มาลองดูถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในวันสองวันนี้เนี่ย
ถามว่าเรายังรับมือได้ไหมนะครับ
เรามองดูนะครับจากอัตราที่สามสิบกว่าวันนี้กลายเป็นหกสิบกว่า
อย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบตั้งแต่เวลาที่ไปสัมภาษณ์ที่ที่นู่นนะว่า
เราไม่อยากเห็นเป็นสามร้อย หกร้อย นะฮะ
อันนี้เรารับมือไม่ได้แต่ถ้าขณะนี้ถามว่ารับมือได้ไหม
ยังได้อยู่ และที่สำคัญนะฮะอันนี้เป็นจุดจุดสำคัญมากเลย อ่า
เราสามารถค้นหาแต่ละคนที่เรายืนยัน
เนี่ยไปถึงลากได้ว่ามาจากตรงไหน
ไม่ใช่อยู่ดีก็โผล่ขึ้นมากลางตลาด
ของอำเภอนั้นจังหวัดนั้นไปที่สนามมวยหรือเปล่า
เปล่าไปที่ผับเปล่าก็เปล่าอีก
ไปเกี่ยวข้องกับศาสนกิจก็เปล่าอีกอันนี้เรากังวล
เพราะฉะนั้นอันนี้ยังอยู่ในระยะที่หาเจอ

รู้ว่าติดจากไหนอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์

อาจารย์ค่ะเชิญอาจารย์เพิ่มเติมค่ะ
และเราอยากเห็นนะฮะเพราะว่า

สนามมวยเนี่ยคือมีการจัดมวยซึ่งคนไปรวมกันเนี่ยคือวันที่

นะครับวันที่หกเนี่ยจนมาถึงถ้าสิบสี่วัน
ก็เป็นวันที่ยี่สิบก็คือวันพรุ่งนี้

เราควรจะเห็นว่าคนที่
ติดเชื้อมาจากสนามมวยเนี่ยน่าจะลดลงเรื่อย

เพราะกลุ่มที่สนามมวยนี่ได้แพร่กระจายไปทุกจังหวัดนะฮะ

เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าที่รายงานออกมาเนี่ย

แล้วสิ่งที่คาดการณ์ไว้ก็คือว่า
คนที่ติดเชื้อมาจากสนามมวย
นะครับในหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้านี้
น่าจะเป็นสัญญาณสัญญาณที่ดีถ้าเผื่อมันลดลงเรื่อย

คนที่ไปสนามมวยนั้นก็เอาไปติดที่บ้านเขา

แต่พอจากบ้านเขาเนี่ยไปติดที่ทำงาน

ครับ สวัสดีค่ะ

เดี๋ยวช่วงหน้าคุยกับคุณหมอนิธิพัฒน์นะคะ
นายกสมาคมแพทย์ทรวงอกเรียนแปลแบบนี้เลยนะคะ

เป็นตัวเลขที่น้อยจริงนะคะ
เราแทบไม่ห่วงเลยนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะระหว่างนี้เดี๋ยวรอดูสายของอาจารย์นิธิพัฒน์นะคะ
ของนายกสมาคมอุรเวศแห่งประเทศไทย

แต่ว่าเข้าใจว่าสายอาจจะไม่ทัน

ที่มีการนั่งแถลงข่าวกันเนี่ยนะคะคือกึ่ง
กึ่งก็จะเป็นการคุยกับนักข่าวนะคะ
ก็คือตอนแรกนายกนั่งอยู่ด้วยนะคะ

แล้วก็จะมีคุณหมอมีอาจารย์หมออีกหลายท่าน
ที่เคยนั่งบริหารในนามของรัฐมนตรีว่าการ
รัฐมนตรีช่วยอดีตประหลัดกระทรวงอดีตอธิบดีเนี่ยนะคะ
คือข้อความเน้นสรุปความจากของประหลัดกระทรวงท่านปัจจุบันนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาที่เราจะได้จากทางญี่ปุ่นได้จากจีน
เพื่อที่จะใช้กับผู้ป่วยหนักนะคะ
ก็บอกว่าไม่ต้องกังวลนอกเหนือจากนี้หน้ากากนะคะ
ประหลัดก็บอกว่าเพียงพอแล้วก็กระจายไปที่โรงพยาบาล

แอลกอฮอล์นะคะก็ไม่ได้น่าเป็นห่วง
แล้วก็จะมีจากการบริจาคจากทางจีนอีกเช่นเดียวกัน

อีกประมาณห้าหมื่นแล้วก็ จะพยายามหาให้ครบสองล้านนะคะ
ในขณะที่ชุดในการปฏิบัติงานของคุณหมอ
ชุดที่เราเห็นในการปฏิบัติงาน
ก็ได้จัดเตรียมไว้รวมถึงเตียง
ถ้าคุณผู้ชมได้ฟังวันก่อนหน้านี้
รองโฆษกสำนักนายกนะคะรองโฆษกรัฐบาล
ก็ได้พูดถึงเตียงที่สังกัดกรุงเทพ
แล้วก็เตียงที่สังกัดสาธารณสุขเอง

โดยที่ยังไม่ได้รวมถึงเตียงที่เตรียมไว้

ที่สังกัดมหาวิทยาลัยแพทย์นะคะ

แต่ ในส่วนของตัวเลขต่างเอง
คุณผู้ชมเราต้องประเมินว่าเมื่อถึงระยะสาม

เป็นการแบ่งในนิยามของการบริหารของไทยเองนะคะ
แต่ว่าระยะสามที่ว่านี้เนี่ย
ถ้าเข้าแล้วเนี่ยวิธีการมองของคุณหมอ

เมื่อเข้าสู่ระยะสามวิธีการปฏิบัติงานของคุณหมอ

ระยะสามเนี่ยคือระยะที่มีผู้ป่วยติดเชื้อจำนวนมากนะคะ
แล้วก็จะมีผู้ป่วยหนักบางส่วนเท่านั้น
ที่เข้าเกณฑ์ที่จะได้รับการรักษาในโรงพยาบาล
ส่วนใหญ่แล้วจะกลับไปรักษาตัวเองที่บ้าน
คุณหมอเคยให้ความรู้อยู่แล้วนะคะคุณผู้ชม
ว่าเมื่อถึงเวลาที่คนไทยติดโควิดเยอะแล้วเนี่ย
ไม่ได้ต้องห่วงว่าทุกคนจะเสี่ยงถึงชีวิตนะคะ
ทุกคนจะต้องเป็นผู้ป่วยหนัก
จำเป็นต้องนอนเตียงเข้าในโรงพยาบาล
ไม่ใช่ทุกคนนะคะเพราะว่าจริงแล้วโควิด
ถ้าเราดูสัดส่วนคนที่หายเนี่ยเยอะกว่านะคะ
แล้วก็บางคนเนี่ยภูมิคุ้มกันที่มีความพร้อมของร่างกายที่มี

แม้กระทั่งที่รองอธิบดีเพิ่งจะมาอธิบายให้เราฟังเนี่ยอธิบ
รองอธิบดี ก็บอกว่า

ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ

การเตรียมความพร้อมของทางกระทรวงเนี่ยนะคะ
ได้เชิญคุณหมอจำนวนมากมานั่งพูดคุยกัน

ภาพที่คุณผู้ชมจะได้เห็นวันนี้ไม่ใช่ภาพนี้นะคะ
แต่ว่าวันนี้ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นตอนแถลง
จะมีทั้งคนที่เป็นอดีตรัฐมนตรีนะคะ

หรือว่าอาจารย์อุดมคุณหมอยงนะคะ
แม้กระทั่งคนที่เคยผ่านการสู้กับโรคไข้หวัดใหญ่

แล้วก็เหมือนกับให้มั่นใจว่า
ไม่ต้องห่วงความพร้อมเรื่องนี้นะคะ

สิ่งที่วันนี้ถ้าเราจับความได้
จากการพูดคุยกันในวงนั้นเนี่ยนะคะ
ก็คือว่าทางวงของคุณหมอเนี่ยค่อนข้างห่วง
เรื่องของการสื่อสารนะคะ
ที่เราจะสื่อสารไปถึงประชาชนค่ะ
ว่ามันจะมีข่าวอยู่หลากหลายแบบมาก
แล้วก็กลัวว่า ทิศทางทิศทางจะไม่ ไปทางเดียวกันนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะเหมือนกับขอความร่วมมือนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการคาดการณ์
ทิศทางการให้ข่าวเนี่ยนะคะ

และนอกเหนือจากนี้ค่ะนอกเหนือจากนี้ค่ะ
ก็ยังจะขอความร่วมมือกับประชาชน

ก็คือคนที่มาจากประเทศที่มีการระบาด

กับคนที่กลับจากประเทศที่มีการระบาดนะคะ

หรือผู้ป่วยต้องสงสัยว่าอาจจะติดโควิดนะคะ
แม้กระทั่งหมอพยาบาลที่ทำงานรักษาผู้ป่วยโรคนี้นะคะ
ซึ่งอันนั้นเป็นนิยามเดิม
นิยามถัดมาที่คุณหมออธิบายมาสักครู่นี้
ก็คือเราต้องดูภายในประเทศแล้ว
คือกรณีคนที่เกี่ยวข้องกับสนามมวยนะคะ
เกี่ยวข้องกับคนที่ไปนั่งกินดื่มที่สถานบริการ
หรือว่าผู้ที่กลับมาจากพิธีทางศาสนานะคะ
ซึ่งนิยามใหม่นี้ยังต้องประกอบกับอาการอยู่นะคะ

ไม่ว่าจะเป็นญาติผีน้องอยู่บ้านเดียวกัน

เพื่อนฝูงใกล้ชิดสนิทกินข้าวด้วยกันแบบนี้

ไข้หวัดพร้อมกันหลายคน ห้าถึงสิบ คนนะคะ

เมื่อมีอาการก็ควรจะไปตรวจ
อันนี้คือวิธีการนิยามใหม่นะคะ

ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อเช่นเดียวกันนะคะ

สวัสดีครับ ค่ะอาจารย์ค่ะก่อนที่วันนี้จะได้เห็นนั่งนั่งนั่งแถลงกัน
ข่าวด้วยกันคือมีนายกมีรัฐมนตรีอนุทินแล้วก็มี
อาจารย์หมอหลายท่านก่อนหน้านั้นก็ได้เห็น
ภาพอาจารย์อมรก็เข้าไปนั่งคุยกับนายกอันนั้นใช่หรือเปล่าคะวงวงใกล้ๆกันไหมคะ อ๋อใช่ใช่เสื้อสีม่วงเมื่อเอิญผมเสื้อเพิ่งซื้อใหม่ๆจากสุโขทัยแก่แล้วกลัวจะไม่ได้สวมใส่ก็เลยใส่ไปเลยในวันนั้น อาจารย์อะอารมณ์ดีตลอดเลยดูสิเขาเครียดกันทั้งประเทศแล้วเนี่ย

ช่วงสองสามวันก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
ตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์โดยรวมเนี่ยค่ะนายกอะค่ะ
นายกที่เรียกอาจารย์หมอไปกันเพียบเลย

คือนายกท่านก็เป็นคนรอบครอบไง

ต่างท่านก็อยากจะฟังคนที่ไม่ได้ฟังใกล้บ้าง
ว่าเออเป็นยังไงบ้างท่านก็เป็นคนเหมือนกับหาข้อมูลรอบด้าน
แล้วก็บอกว่าเออเราก็เลยได้มีโอกาสเข้าไปคุยกับท่านแล้วก็เลย
คุยแล้วก็อ้าวก็เสนอเสนอด้วยนะว่าจะทำไงเขาก็จะดู
แล้วเบิร์นช่วงจังหวะนี้จังหวะ
ช่วงนี้มันมีสองสามเรื่อง

จะเยอะนะก็และอีกอย่างหนึ่งก็ตอนนั้นยังบอกว่า
เรื่องกักกันคนต่างชาติยังไม่เต็มที่เท่าไหร่เราพยายามจะบอกว่าต่างชาติต้องพยายามเต็มที่
แล้วเราก็มองดูว่าเออถ้าหากเราทำมาถึงระยะนี้แล้วเนี่ย
มันยังคุมกันไม่ค่อยได้ฉันจะมีรายติดเชื้อขึ้นมาเพิ่มเยอะเป็นรายสิบสิบเนี่ย
มันเป็นเพราะว่าอะไรก็มานั่งวิเคราะห์กันดูแล้วบอกว่าอ๋อส่วนมากเป็นเพราะว่า
คนที่ไม่มีอาการ คนที่มีอาการน้อย คนที่มีอาการนิดหน่อยไข้หวัดแต่ว่า
เขาติดเชื้อแล้วเนี่ยเขาสามารถจะแพร่ได้ดีพวกนี้อาจจะเป็นคนวัยหนุ่มสาว
ด้วยซ้ำไปนะไม่ใช่ป่วยหนักเหมือนปอดบวมอักเสบแบบพวกคนแก่
แล้วพวกนี้ก็จะเป็นเรียกว่าสามารถที่จะเดินไปแพร่เชื้อได้
เราเห็นว่าคนที่ไปแพร่เชื้อหรือไปแจกเชื้อเนี่ยก็คือคนที่ไปเที่ยวตามผับบ้าง
อะไรบ้างเนี่ยคือไปที่ที่มีชุมชนเยอะๆเพราะฉะนั้นจุดที่เป็นจุดที่มันหลุดเนี่ยมันอาจจะหลุด
เพราะว่าเราไม่ได้ลงมาถึงขนาดนั้นก็เลยเสนอท่านไปว่าจะต้องมีการควบคุมแล้วล่ะ
เอาออกไปนอกบ้านน้อยที่สุดไม่ถึงกับปิดประตูบ้านนะน้อยที่สุด ครับ
อาจารย์ค่ะขอขออภัยคือคือทางรายการได้สายอาจารย์กระชั้นใกล้หมดเวลามากขอ
ขอสั้นนิดเดียวปิดท้ายอาจารย์ตกลงอาจารย์อมรก็ยังไม่คิดว่าจะต้องถึงขนาด
ปิดจังหวัดปิดกรุงเทพหรือต่อไปอาจจะต้องปิดประเทศ
คืออาจารย์ก็ไม่คิดว่าขนาดนั้นใช่ไหมคะ?
คือคืออย่างนี้ถ้าถ้าอาจจะพูดเรื่องยาวนะคือถ้าปิดหมดเลยเนี่ย เอากระชับเลย
เอากระชับเลยอาจารย์คิดว่าตอนนี้ยังไม่ถึงใช่ไหมคะ
อาจารย์ค่ะเดี๋ยววันหลังเนี่ยจอมขวัญขอโทรหาอาจารย์ยาวกว่านี้ก่อนนะคะ
วันนี้สวัสดีอาจารย์ก่อนเห็นอาจารย์ไปนั่งประชุมด้วยค่ะ

ขออภัยค่ะขออภัยบันเทิงไทยรัฐนะคะ
แต่ว่าเรื่องโควิดทางรายการจะยังตามให้ต่อนะคะ
ถึงสถานการณ์ที่เปลี่ยนรายวันเผลอรายชั่วโมงแล้วด้วย